แต่ว่าตอนนี้เหตุการณ์สำหรับวันนี้ค่ะ
มิถุนายนคุณผู้ชมมาดูตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมา
ไทยรัฐทีวีประมวลสรุปให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันนะคะ
โดยตั้งแต่ช่วงเช้าเจ็ดโมงสิบเก้านาทีค่ะ
ก็บริเวณพื้นที่ห้องโถงหนึ่งระดับน้ำถือว่าลดลงนะคะ
ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตร
แล้วก็สามารถระบายน้ำออกมาได้ประมาณ สามพัน ลิตรต่อ ชั่วโมงนะคะ
ส่วนเจ็ดโมงยี่สิบสี่ค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็เตรียมที่จะซ้อมแผนปฏิบัติการพิเศษ
ส่งผู้ป่วย สิบสาม ชีวิตไปโรงพยาบาล มีการจำลองสถานการณ์
แล้วก็เตรียมพร้อมสำหรับนาทีที่นำตัวทั้ง สิบสาม ชีวิตออกมาจากถ้ำได้
ทีนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดก็กล่าวย้ำกับสื่อมวลชนนะ
ว่านี่คือการซ้อมแบบเต็มรูปแบบ
ดังนั้นอย่าตื่นตระหนกอย่าตกใจ
เพราะว่ากลัวว่าจะมีภาพเผยแพร่ไปในโลกโซเชียล
แล้วก็ไปให้ข้อมูลที่บิดเบือนไป
ครับก็ตอนแรกตั้งเวลาไว้กำหนดการไว้

แต่ว่าพอช่วงเช้าผู้สิทธิ์ข่าวก็รอนะฮะ
ว่าจะซ้อมแผนตามกำหนดเวลาเดิมหรือเปล่า
ปรากฏว่าก็มีการแจ้งออกมาว่าการซ้อมแผนจะเกิดขึ้น

แล้วก็วันนี้ก็เลื่อนมาเป็นการซ้อมแผนในเวลา สิบนาฬิกาจริงนะครับ
ค่ะ ส่วนตอนเจ็ดโมงครึ่งนะคะ
เจ้าหน้าที่หน่วยปฏิบัติการพิเศษทางเรือหรือว่าหน่วยซิล
ก็มีการเตรียมความพร้อมเรื่องของอุปกรณ์
เรื่องของกำลังพลทั้ง ห้าสิบ นายคือรอสแตนบาย
จะไปสมทบกับทีมดำน้ำที่กำลังคลำทางอยู่ด้านใน
ที่ใช้คำว่าคลำทางเพราะว่าน้ำเนี่ยยังขุ่นอยู่นะคะ
ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ขุนมากเหมือนวันก่อน
แต่การที่จะเข้าไปบอกว่ามองเห็นระยะเอื้อมมือเท่านั้น
ก็เลยจะต้องมีการจับเชือกที่โยงเป็นทางอยู่
เข้าไปในการปฏิบัติภารกิจนะคะ
ส่วนเจ็ดโมงสี่สิบสี่ก็มีทหาร
มีกองกำลังทหารกองกำลังผาเมืองค่ายพญาเมงราย
แล้วก็มณฑนทหารบกที่สามสิบเจ็ดกว่าแปดร้อยนายเนี่ย

เจ็ดโมงสี่สิบห้านะคะจุดที่เจอรองเท้าของเด็กเนี่ย
เราก็สอบถามไปว่าตอนนี้ระดับน้ำเป็นยังไง
ปรากฏว่าระดับน้ำลดลงจากเดิมที่อยู่ระดับศีรษะ

ของพลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตาบรองพบตร

เตรียมความพร้อมในการนำเจ้าหน้าที่
ตรวจสอบอุปกรณ์ความพร้อมก่อนขึ้นปฏิบัติการ

ซึ่งเมื่อวานี้มีการสำรวจตรวจสอบ
พบโพรงถ้ำเชื่อมถึงโถง
ในส่วนปีกขวาของถ้ำหลวง เก้า จุด

มีเพียงหนึ่งจุดที่มีแนวโน้มว่าจะเชื่อมกับตัวถ้ำได้

ลักษณะปล่องเหนือถ้ำจุดนี้
เป็นท่อตรงลงไปในแนวดิ่ง

มุม เก้าสิบ องศาอยู่เหนือถ้ำ
ระบุว่าน่าจะตรงกับโถงใหญ่ที่สุดของถ้ำหลวงทางฝั่งขวา
เป็นโถงที่มีความสูงราวหกสิบเมตรนะครับ
วันนี้ทางกองตำรวจสื่อสารนำเครื่องมือมาช่วยในการสำรวจโพรงถ้ำ
โดยผู้ที่ลงไปในถ้ำจะสามารถส่งภาพ
แล้วก็ส่งเสียงขึ้นมาด้านบนได้ทันทีนะครับเหมือนสดเลยนะฮะ
ทำให้เห็นภาพเจ้าหน้าที่และก็สภาพของโพรงถ้ำอย่างชัดเจน

นี่ก็เป็นภาพนะครับที่ถูกถ่ายทอดออกมาหลังจากที่เจ้าหน้าที่ของตำรวจ

แล้วก็บอกปล่องตรงนี้อาจจะทะลุลงไป
โถงบริเวณปีกขวาของถ้ำหลวงได้

แล้วก็มีรายงานออกมาจริงว่าลงไปได้

พบโถงต่างอยู่สองโถง
แต่เมื่อวานเครื่องไม้เครื่องมือและอุปกรณ์

ก็เลยมีการปฏิบัติภารกิจที่ปล่องตรงนี้อีกครั้งนะครับ
แล้วก็เมื่อเช้านี้เองนะครับในขณะที่พลตำรวจเอกวิรัชัยเนี่ย
มีการไลฟ์ในเฟซก็มีการไลฟ์อยู่

ในการที่จะเอาเฮลิคอปเตอร์ขึ้นบิน
แล้ววันนี้เฮลิคอปเตอร์ก็ขึ้นบินตามเนินเขาจริงด้วย
แต่ว่าสภาพอากาศก็ค่อนข้างยังปิดอยู่

แต่ก็มีการขึ้นบินจริงแบบระมัดระวังครับ

ซักซ้อมแผนการเคลื่อนย้ายผู้ประสบภัยเสมือนจริง

ใช่ค่ะก็บริเวณนี้เนี่ยนะคะ
มีการซ้อมแผนโดยแบ่งแผนออกเป็นสองทางค่ะคุณผู้ชม
คือทางบกกับทางอากาศ
ทางบกจะใช้เส้นทางหน้าถ้ำหลวง

แยกศรีทรายมูลเลี้ยวขวา
แยกหมอพีระแล้วก็ไปถึงโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะ

ก็จะมีการแยกประเภทคนไข้ตามระบบคัดกรอง

คือสีเขียวสีเหลืองสีแดงแล้วก็สีดำ
ตามอาการของผู้ป่วยที่นำตัวออกมาได้

ส่วนทางอากาศนะคะก็จะใช้เส้นทางหน้าถ้ำหลวง
สนามฮอลชั่วคราว ศูนย์จักรพันธ์ฝูงบิน สี่
ก็จะมีการนำตัวส่งมาหลังจากนั้นก็ขึ้นฮอไป

จะใช้รถพยาบาลทั้งหมด สิบสาม คัน

แล้วก็จะมีแพทย์ประจำอยู่ในรถพยาบาลทั้ง สิบสาม คัน
ถ้าเกิดผู้ป่วยรายใดที่มีอาการวิกฤตเนี่ย
ก็จะใช้เฮลิคอปเตอร์นำตัวผู้ป่วย

ที่มีขีดความสามารถในการรักษา
อย่างเช่นโรงพยาบาลในกรุงเทพมหานคร
แล้วการปฏิบัติภารกิจครั้งนี้ของทีมแพทย์นะคะคุณผู้ชม
มีทั้งหมด สิบสาม ทีม

ในทีมนึงเนี่ยจะมีหมออยู่หนึ่ง
พยาบาลสองแล้วก็เจ้าหน้าที่เปรย์อีกสอง
รวมแล้วในหนึ่งทีมจะมีห้าคนที่จะช่วยเหลือหนึ่งชีวิต
แล้วที่เหลือก็เป็นแบบนี้เหมือนกัน
จนครบ สิบสาม ทีมเพื่อช่วยเหลือทั้ง สิบสาม ชีวิตนะคะ